มันมีเหตุการณ์แรงงานชาวเมียนมาคนหนึ่ง

แล้วก็ไปแทงเพื่อนร่วมชาติจนเสียชีวิต

นี่คือที่เกิดเหตุนะครับแถวทุ่งครุนะครับ

อยู่ในซอยประชาอุทิศหกสิบเก้าแถวใกล้เคียงกับแยกเจ็ดแขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุนะครับ
คือที่ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับเป็นห้องเช่าอยู่แปดห้อง
ที่ห้องแรกชั้นแรก นายชียินทูอายุสามสิบหกปีชาวเมียนมา
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับลักษณะถูกของมีคมเนี่ยแทงเข้าไปหลายแห่งนะฮะในร่างกายนะครับ
มีบาดแผลหลายแผลเลือดมากนะครับส่วนคนก่อเหตุคือนายยาวเป็นเพื่อนแรงงานชาวเมียนมาเหมือนกัน
ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ นี่คือที่เกิดเหตุครับสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ชื่อว่าในวินทีชัยอายุสี่สิบสามปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้ากันอยู่หน้าห้องของเขานี่แหละ
อยู่กันห้าคน มีตัวในวินทีชัยนะมี นางรินนะครับนายยาวคนก่อเหตุนายชิยินทูผู้ตายด้วยนะครับ
มีคนหนึ่งชื่อนายวินเหมือนกัน แล้วนายยางมีปากเสียงกับผู้ตายเพราะบาดหมางกันมาก่อน
ผู้ตายไม่อยากมีปัญหาขอกลับห้องพักแต่นายยาวเนี่ยตามไปเคาะห้องเรียกออกมาแล้วก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น
เมื่อก่อนเขาสองคนนี้คือมีเรื่องกันอยู่เคยอยู่ด้วยกันห้องที่ผู้ตายเคยอยู่ด้วยกันอยู่ก็มีปัญหาเรื่องเงินทอน

หน้าห้องอย่างแรงนะครับ ผู้ตายเปิดออกมาทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน
ในมือผู้ตายตอนนั้นมีท่อนไม้อยู่ท่อนหนึ่งขนาดใหญ่สักเท่าแขน
ส่วนมือของคนก่อเหตุคือนายยาวมีมีดปลายแหลมอยู่เล่มหนึ่ง
ผู้ตายใช้ไม้จะฟาดนายยาวจังหวะนั้นถูกนายยาวใช้มีดเนี่ยแทงสวนใส่เข้าไปก่อน
แล้วก็จ้วงแทงต่ออีกไม่ยั้งเลยนะครับ
จนสุดท้ายเนี่ย เขาก็ล้มลงนะแล้วนายยาวก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป တယောက်တယောက်ပြီးတော့ရေထဲတက်လာပြီးတော့တယောက်ကပြေးသွားတယ်တယောက်ကတော့ဟိုပါ။ เขาอธิบายว่า เห็นเขามาเห็นแล้วก็ตีกันอีกคนหนึ่งตีกันอีกคนหนึ่งแถก็เม่นครับแล้วก็ เขาวิ่งไปหาวิ่งไปหาห้องห้องผู้เล่าครับ แล้วก็ เขากลับมาดูก็ผู้ที่แถนั้นก็เขาหนีออกไป
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ไป สอบถามยัง
ภูมิกับการสอนอทุ่งคุนะฮะทางตำรวจเนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ติดตามไปยังแคมป์คนงานในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบหก
ซึ่งบอกว่าเป็นแคมป์คนงานของนายยาวแต่ว่าไม่เจอตัวนายยาวนะครับ
ไม่เจอตัว ภรรยาเขาด้วยปกติอยู่กับภรรยา ตอนนี้ก็กำลังไล่ตรวจสอบนะฮะ
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีของคนร้ายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ อ่าทีนี้พา